สำหรับกู้ภัยใจพระพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะยังคงช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่อง
ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์นะคะ
อย่างก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็ไปให้อาหารน้องช้างที่พระเนธคล้องช้างจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
หลายเสียงหลายจังหวัดก็บอกว่ามาจังหวัดผมบ้างมาที่นี่บ้าง

ล่าสุดค่ะพี่บินไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เมื่อวานนี้พี่บินพร้อมกับคณะอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
พร้อมด้วยคุณตองสิทชอยหรือรัชพลผู้โอบอ้อมอดีตนักสนุกเกอร์ขวัญใจชาวไทย

นำขบวนรถคารวาลพืชและผลไม้อาหารช้าง
ซึ่งก็มีทั้งอ้อยมันแก้วข้าวโพดสับปะรดจำนวนหลายสิบตันมามอบ
เพื่อสนับสนุนเป็นอาหารให้กับบรรดาช้างที่อยู่ในความดูแลของแคมป์ช้างทวีชัยจำนวน ยี่สิบห้า เชือกนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทำให้แคมป์ช้างทวีชัยและปางช้างอีกหลายแห่งในจังหวัดกาญจนบุรีต้องหยุดให้บริการรับนักท่องเที่ยว
ทำให้ขาดรายได้ในการจัดอาหารมาให้ช้างนะคะ
อีกทั้งควานช้างและเจ้าหน้าที่ของปางช้างก็ต้องขาดรายได้มาเป็นระยะเวลานานหลายเดือน
การลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะพี่บินก็ยังได้มอบเงินนะคะ
สนับสนุนค่าอาหารช้างจำนวนสองแสนบาทให้กับทางปางช้างด้วย
แล้วก็มอบข้าวสารรวมถึงถุงยางชีพและเงินจำนวนหนึ่งพันบาท
ช่วยเหลือครอบครัวของควานช้างที่ขาดรายได้และยังมอบขนมนะคะ
พร้อมกับเงินหนึ่งร้อยบาทให้กับลูกหลานของควานช้างนะคะ
ถือว่าเป็นกู้ภัยใจพระที่สุดเลยคุณ
และที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะให้ความช่วยเหลือตอนนี้เนี่ย
พี่บินบรือฤทธิ์เขาเปิดรับบริจาคนะคะ
ผ่านช่องทางโซเชียลของมูลนิธิร่วมกับตันยู
ใครที่อยากจะร่วมบุญในครั้งนี้ก็สามารถโอนเงินไปช่วยเหลือได้นะ
ใช่ค่ะกล้วยกับมันแก้วคุณชอบอะไรคะ